สวัสดีครับผมข้าวใส่ไข่ สดใหม่ นั่น ให้เยอะ
หลายเรื่องเลยวันนี้ ไม่มีเวลาคุยกันแล้วโอ้เยอะมาก
เข้าข่าวเข้า เข้าข่าวเลยเพราะเดี๋ยวข่าวเด็ดเนี่ยนะอยู่ท้าย
จะต้องรับหน้าที่เพราะว่าไม่มีใครเล่นด้วย
ผมไม่เกี่ยวเรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่งนะบอกก่อนเลย

เพราะว่าเรื่องนี้มันทำให้ฉันเนี่ยนะ

ขึ้นหัวข้อข่าวมาโดยที่ฉันเนี่ยไม่ได้ลุยหนุ่ย
เรื่องอะไรเรื่องกรมอุตุนิยมวิทยาใช่ไหม

เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกก่อนที่พูดถึงเรื่องคือ
เรื่องของน้องแมทกับคุณสงกราน

ไม่อยากยุ่ง ยุ่งอย่างเดียว ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว คุณแอฟมา คุณแอฟมา เอาแอฟ แอฟคะ
หนูขอถามอะไรพี่แอฟนิดได้ไหมคะ พี่แอฟคะ หันหน้าให้ท่านผู้ชมหน่อยคะแสกกลางแล้ว อ๋อไม่ใช่

ขอโทษค่ะหัวเราะดัง ใช่ ทรงเดียวกันเลย

ตอนนี้สำหรับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่เขาขับรถกระบะไป
ไบท์แล้วขับมาชนที่บุรีรำ

เขาถอยรถมาทับแล้วก็ไปเลย

เป็นคนจังหวัดบุรีรำเนี่ยนะครับ

ทางตรงคือมอเตอร์ไซค์แต่ทางนี้เขาเลี้ยวตัดหน้า

ผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการรายงานนะครับว่า

ถอยเหยียบซ้ำนั้นได้มีการมามอบตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะครับ
บอกว่าเบื้องต้นคนขับอ้างว่าตกใจ

ว่างั้นไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีด้วย
และปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้มึนเมา
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งสองข้อหาไปแล้วนะครับ

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

หรือไม่แจ้งเหตุให้ทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียงในทันที
ส่วนข้อหาอื่นเนี่ยต้องรอสอบปากคำกันต่อไปนะครับ

ส่วนทางด้านคุณพ่อของน้องเพชรก็คือนายนบอนันต์นะครับ
น้องเพชรอายุแค่ยี่สิบห้าปีเท่านั้นเองนะ
คุณพ่อก็บอกว่าทันทีที่ทราบข่าวรู้สึกตกใจมาก
แล้วก็เสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ปัจจุบันลูกชายเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงน้ำตาลแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรำ
เป็นเด็กที่นิสัยดีเชื่อฟังพ่อแม่
แต่ลูกชายรักการขับขี่รถจักรยานยนต์
เวลาพี่เพื่อนในกลุ่มมีกิจกรรม

แต่ก็พยายามจะบอกลูกตลอดนะครับว่า

ส่วนภาพกล้องวงจรปิดที่บันทึกเอาไว้ในที่เกิดเหตุ

คุณพ่อบอกว่ายังไม่กล้าดู

แต่ได้ยินกลุ่มเพื่อนของลูกเล่าให้ฟังว่ารถกระบะเนี่ย
ถอยหลังมาทับลูกชายของเขา
หัวอกคนเป็นพ่อรับไม่ได้
ไม่คิดว่าเขาจะใจดำขนาดนี้
ก็อยากจะฝากถึงคนขับหลังเกิดเหตุแล้ว
ทำไมถึงไม่ลงมาดูหรือช่วยเหลือ
ไม่น่าจะถอยมาเหยียบซ้ำแล้วขับหนีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เนี่ยนะครับเหมือนกับว่า พูดกันว่า คุณพ่อก็บอก
ถ้าไม่มีวงจรปิดเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น

ขอให้ทางเจ้าที่ตำรวจดำเนินการเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับลูกชายของตัวเองด้วย

เห็นไม่ได้มันรู้สึกแย่ฮะ
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสาดน้ำปลาพริกใส่สาวขับรถเบน

ถูกคนร้ายสาดพริกป่นผสมน้ำน้ำปลาอย่างถึงปลาพริกเลยเนี่ยนะคะ
รถเบนท์ที่น้าสาวของตัวเองขับอยู่ทำให้ได้รับบาดเจ็บ
โดยระบุว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้เสียหายขณะขับรถกลับบ้าน

มีรถจักรยานยนต์มาจอดข้างทำทีว่ามาเคาะกระจกถามทางอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็นางสาวบีซึ่งเป็นเจ้าของผู้ขับรถผู้เสียหาย

คนร้ายก็สาดน้ำปลาผสมพริกป่นซึ่งมีพริกเยอะมาก
เข้าใส่ใบหน้า เข้าไปในลูกตาด้วย แสบ
ผู้เสียหายที่ถูกสาดน้ำปลาพริก
ก็เล่าว่าบริเวณนั้นเกิดที่สี่แยกศาล
เยาวชนและครอบครัวกลางถนนกำแพงเพชร
แขวงจตุจักรแขวงและเขตจตุจักรกับกลางเมืองเลยนะคะ

เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ให้เข้าไปให้ปากคำกับร้อยตำรวจเอกสุทัศน์แก้วสมศรี
ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนสนบังซื้อ
พร้อมกับนำรถเบนท์ที่เกิดเหตุเนี่ย

นางสาวบีบอกว่ารถติดไฟแดงอยู่บริเวณแยกที่เกิดเหตุ
จากนั้นคนร้ายเป็นผู้หญิงสวมหมวกนิรภัย

ของตนเองเนี่ยนะคะเมื่อรถกระจกลงคนร้ายก็สาดน้ำปลาพริกป่นใส่ทันที
จากนั้นพยายามจะขับรถประคองให้ถึงบ้าน
อาบน้ำล้างตัวแล้วก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลหัวเฉียว
นี่ไงคุณบีเนี่ยนะฮะเขามั่นใจว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
คนร้ายน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์เพราะตนนั้นพกเงินสดมาแปดแสน
ใส่ในกระเป๋าถือวางไว้บนเบาะข้างคนขับและแหวนเพชรอีกสองวง
เชื่อว่าการก่อเหตุครั้งนี้ไม่ได้เพื่อประสงค์ต่อทรัพย์
อ้าว เพราะว่าไม่ได้มาเอา ทรัพย์ไปค่ะเป็นการก่อเหตุเพื่อสั่งสอนอะไรบางอย่างหรือเปล่าแล้วไง ไม่ได้มาเอา
แต่ที่ผ่านมาตนเองและทางครอบครัวไม่มีปัญหากับใคร
ท่านผู้กองสุทัศน์ก็บอกว่า
ขณะที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนยังคงลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวง
จรปิดต่างจุดเกิดเหตุไม่ใช่เป็นหลักฐานในการหาตัวคนร้าย
ส่วนสาเหตุนั้นจากการสอบถามผู้เสียหายก็ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
แต่เบื้องต้นตำรวจตั้งประเด็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
และหลังจากนั้นก็ส่งรถคันที่เกิดเหตุไปกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อหาสาเหตุ
หาหลักฐานต่อไปนะฮะแล้วก็ตรวจหาว่ามีสารพิษอะไรหรือเปล่า
ซึ่งจะทราบผลภายใน สิบห้า วันค่ะ
เรื่องต้นการก่อเหตุคนร้ายเข้าข่ายความผิดทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บ
รายงานข่าวแจ้งว่าตอนนี้ก็ตรวจสอบแล้วนะฮะ
พบเจ้ารถจักรยานยนต์ต้องสงสัยขี่รถมาเพียงคนเดียวผ่านจุดต่างที่ที่มีกล้องวงจรปิด
่งหน้ามาจากสะพานดำบังซื้อแล้วก็วิ่งไปทางจุดที่เกิดเหตุ
แต่ช่วงนั้นเนี่ยไม่มีของถนนยังไม่มี
แต่ก็ลักษณะเป็นจักรยานยนต์ที่ผู้เสียหายบอกนั่นแหละ
แต่ทีนี้ตำรวจเนี่ยจากการสืบสวนสอบสวนแล้วก็สักถามผู้เสียหายเนี่ย
ก็พบว่ามีบางอย่างบางจุดที่ผู้เสียหายยังบอกตำรวจไม่หมด

คือเขาได้มีการคดีกันสองมุมก็คือว่าคนร้ายเนี่ยนะฮะ
ที่มีการมาสาดไอ้เจ้าพริกน้ำปลาเนี่ยใส่เนี่ยนะครับ
คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไปประสบเหตุแบบซึ่งหน้า
หรือคนคนนั้นเขาอาจจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาแล้วคงจะเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าไอ้เจ้าน้ำปลาที่เขาสาดเนี่ยเขาใส่เป็นเหมือนกับเป็นแก้วอย่างนี้คุณผู้ชม หรืออาจจะ
เป็น แล้วก็ใส่ไปไปถึงก็ อารมณ์ทัพเปอร์แวร์
จำนวนมากกว่าที่จะซื้อมาเพราะน้ำปลาพริกเขาไม่ใช้กันเยอะ ไม่ได้ซื้อแน่

สาดเข้าไปอย่างนั้นไม่ได้ ไม่รู้ ก็เป็นคนโรคจิตเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่นั่นคือเขาไปเคาะกระจก

ยกเว้นว่าคนนี้จะทำน้ำปลาพริกขาย
นะแบบว่าโอ้โหคือสั่งสอนหรือเปล่าคืออาจจะเป็นคือไม่งั้นต้องเป็นน้ำกรด ถ้ารุนแรง
อันนี้เหมือนรู้ ครั้งแรกเนี่ยกูเตือนมึงก่อน

น้ำปลาก่อน ถ้ามึงยังไม่ฟังครั้งที่สองมึงเจอน้ำกรด ใส่พริก

อันนี้โหดมากเลยเพราะว่าเคาะกระจกแล้วเปิดรับเลยไง

ตัวคนผู้เสียหายก็คงไม่นึกอะ

เขาคิดว่าเขาคิดว่าคนนี้จะมาถามทางเขา
อาจจะพูดได้ก็ได้ว่าไม่ได้มีศัตรู

แต่คือตัวเขาคิดว่าไม่มี

แต่เดี๋ยวก็สืบสวนต่อไปเพราะเรื่องนี้น่าจะยาว

แพร่มว่ามีเรื่องมากกว่าที่

เพราะว่ามันจะต้องทำให้พวกเราเตรียมตัว

เพราะว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาวันที่๕

สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะครับพยากรอากาศ
ในลักษณะทั่วไปโดยรวมของประเทศ

ก็จะมีอากาศที่เย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
โดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นเนี่ยนะคะ

ระมัดระวังนิดนึง
โดยการสัญจรไปไหนมาไหนเนี่ย

แล้วเดี๋ยวก็รถจะชนกันอะไรอย่างนี้นะก็ให้ระวังเอาไว้ส่วนภาคใต้ตรงกันข้ามมีฝน
ส่วนส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูง

ขอให้ประชาชนในบริเวณที่อยู่ทางภาคใต้
ก็ให้ระมัดระวังจากฝน

เพราะว่ามันอาจจะทำให้น้ำท่วมฉับพลัน
แล้วก็ยังมีน้ำป่าหลากได้อีกด้วย

บริเวณอ่าวไทยเนี่ยก็ควรที่จะต้อง
งดการเดินเรือหรือว่าเดินเรือ

ว่ามันจะหนักหนาขนาดไหนก็อย่าออกเรือกันเลย
ส่วนต่างกันนะเหนือใต้นี่ต่างกันเลยนะ

นะแล้วก็ปริมณฑลนะฮะ

อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
นะคะอุณหภูมิก็จะสูงขึ้น
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศา

มาเราจะมีความรู้สึกว่าทำไมมันสบายเย็นนิด นิดนึง
ลมอ่อยนะ
ส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็คือ สามสิบสองถึงสามสิบห้า ก็ร้อนนั่นแหละนะฮะ
ตอนกลางวันก็ร้อนเหมือนเดิม
ส่วนในช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบ
พฤศจิกายนนะคะบริเวณภาคเหนือตอนล่าง
แล้วก็ภาคตะวันออกเชียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันออก
ไปจนถึงภาคกลางจะมีฝนเล็กน้อยนะ
บางแห่งด้วยนะเป็นระยะระยะนะ
ดังนั้นหลังจากนั้นก็จะมีอากาศเย็น
มันคือเป็นการเปลี่ยนแปลงของอากาศไง
สำหรับภาคใต้เนี่ยก็ยังคงมีฝนตกชุกอย่างหนาแน่น
กับมีฝนตกหนักบางส่วนบางแห่งนะคะ
นั้นบริเวณที่อยู่อ่าวไทยเนี่ยนะคะ

ทั้งประเทศบนก็อย่างล่างก็อย่าง

ที่ชายหนุ่มคนนึงเขามีเหรียญบาทหลังครุฑ
เป็นปี๑๗ที่บอกว่าขลังแล้วก็แคล้วคลาด

ตัวเขาสิเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เรื่องใหญ่เลยเพราะว่าหากันควักเลยตอนนี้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
ปี หนึ่งเจ็ด นะคะไปพิสูจน์ความขลังที่เขาใหญ่ปรากฏว่าหายไป กรณีอุทยานเขาใหญ่นะคะก็

ความคืบหน้าเรื่องนายวิชัยพรลีแสงสุวรรณ

เป็นผู้อำนวยการศูนย์อุทยานแห่งชาติสำนักบริ

แล้วก็กู้ภัยด้วยทั้งหลายทั้งแหล่

ปฏิบัติการค้นหานายธนทัศน์

ธนทัศติยพงศ์พัฒนาอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นหนุ่มที่เป็นหลงป่าเขาใหญ่
เพื่อทดสอบของขลังเป็นเหรียญบาทหลังครุฑปี หนึ่งเจ็ด ตามที่เสนอข่าวไป

พอแม่เขาแจ้งความขอความช่วยเหลือทางทางอุทยานเขาใหญ่เนี่ยก็บอกว่า
ก็มาบอกเจ้าหน้าที่ว่าหลังจากเชื่อว่าลูกชายเนี่ย
เข้ามาพิสูจน์ความเชื่อของเหรียญบาทหลังครุฑ
เรื่องความขลังและพลังลี้ลับตามความเชื่อส่วนบุคคลก็เข้ามาในป่า
และมีผู้เห็นครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณบ่ายสามของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ที่บริเวณจุดกลางเต็นต์ลำตะคองสิบวันแล้ว
ก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่กล่าวไปแล้วทำการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ตารางกิโลเมตร
อันที่มีถนนขั้นกลางเนี่ยนะฮะจากนั้นก็จัดเจ้าหน้าที่หน่วยลาดตระเวนชุดเฉพาะกิจเป็นสี่ทีม
แต่ละทีมรับผิดชอบหนึ่งตารางกิโลเมตรโอ้โหมีเนื้อที่หกร้อยยี่สิบห้าไร่
ซึ่งจะเท่ากับ สองพันห้าร้อย ไร่ในพื้นที่ สี่ ตารางกิโลเมตร
ลักษณะการเดินจะเดินเป็นฟันปลาสลับกันสิบรอบเดินซ้ายเดินขวาเดินสลับหน้าหลังเนี่ยพี่
จากนั้นก็ต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า สองถึงสาม วันต่อ หนึ่ง ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเอง
คือค้นกันแบบปูพรมนั่นแหละ
นายสุรกิจเปล่งสงวนเจ้าหน้าที่สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติก็นำโดรนจำนวนสองลำบินขึ้นตรวจสอบ
ปรากฏว่าก็สภาพป่าเนี่ยเป็นป่ารกมองไม่เห็นสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี
ใบก็เบาบางมีน้อยค่ะมันไม่ได้มีแบบแรงๆเหมือนในเมืองแน่นอนนะฮะ
เอาเข้าไปเป็นอุปสรรคในการควบคุม
ทั้งนี้ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ดำเนินการค้นหาต่อไป
หาวันนี้ไม่พบพรุ่งนี้จะสแกนสองข้างทางไปเรื่อย
หากพ้นจากช่วงนี้ไปอีกหลายวันยังไม่พบนายธนทัศน์ก็จะไม่ทิ้งการปฏิบัติการค้นหา
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ต้องมีการลาดตระเวนการป้องกันการรักษาป่า
กว่าจะพบ หรือมีผู้แจ้งว่าพ่อคนนี้อยู่นอกเขตก็ให้ว่าไป
แต่ถ้ายังไม่พบอะไรเลยเนี่ยเขาก็จะไม่หยุดค้นหา

แต่ดูเขาก็เป็นคนศักดิ์อะไรที่คอที่หน้าอก
ก็ลองของ ชอบไง ที่หน้าด้วยค่ะ
ก็คงไป หายไปคนเดียวด้วยสิคุณ
นั่นเนี่ยแต่คนที่ทุกข์ที่สุดคือใครนะ คุณแม่

เขาใหญ่เนี่ยเรื่องมันลึกล้ำจริงนะ

นะครับไปเรื่องสาวปลากระป๋องนะครับ
เขาปลาได้คุณผู้ชมแต่ว่าปรากฏว่า
ทางเจ้าของหรือแม่ค้าเนี่ยที่คุมร้านเนี่ย
บอกไม่ได้โกงเขาไปดันเขา

เออมันดังสุดท้ายโมโหผลักลูกค้าเลย

เดียวยี่สิบสามลูกห้าสิบนะลูกละตัวเด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีจ้ะลูกละตัวเลยนะอ่าคุณลุงคุณน้องก็โยน ไม่ได้ดันเลยดูอยู่ดูอยู่ นะ อันนี้จัมโบ้ จัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้ อ่า สามลูกห้า เอื้อมเลยพี่ครับเอื้อมเข้าไปใกล้ครับทำได้เราให้กันลูกละตัวนะครับผู้หญิงทำได้ใหญ่ตัวใหญ่จัมโบ้พี่ครับตู้โชว์ก่อนนะ
นี่ฮะผู้หญิงก็เข้าไปใกล้อย่างนี้ครับ แล้วก็ง้าง

นะครับนี่ครับดูอีกทีฮะ นี่ครับเดินเข้าไปใกล้เลยครับผู้หญิงยืนตรงไหนก็ได้นะ
นะลูกละตัวลูกละยี่สิบบาท เฮ้ยเลือกไปเลยครับอย่างนี้เลือกไปยี่สิบบาท หนึ่งลูกยี่สิบบาทสามลูกห้าสิบบาทฮะ เล็กกลางใหญ่จัมโบ้ ลูกละตัวเลยอ่าส่วนข้าวช่องไหนได้ช่องนั้นอ่าได้กระทู้หน่อยนะลูกนะอ่าได้กระทู้หนึ่งที ลงเอามาแก้

เป็นลูกค้าเข้าไปปลากระป๋องที่งานแห่งหนึ่งนะครับ
ก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่าไปดัน

เรื่องนี้นะไปเกิดขึ้นที่สมุทรปลาการนะครับ

เข้ามาชมคลิปนี้มากกว่า๑ล้านห้าแสนครั้ง

พร้อมกับมีการวิภาควิจารณ์กันจำนวนมากนะ
บอกว่าไม่ค่อยพอใจแม่ค้าคนนี้เท่าไหร่
ที่ไปผลักลูกค้าสาวคนนี้จนกระเด็นเลย

ก็อยากจะให้เจ้าที่ตำรวจไปตรวจสอบหน่อย

ล่าสุดเลยนะครับ

นะครับ เขาไปสอบถาม

เขาบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นแค่
คนตั้งกระป๋องโดยลูกค้า
คนในคลิปเนี่ยนะครับมาซื้อครั้งแรก

พอปลาเนี่ยก็ไปก่อนจะปลาเนี่ยไปขยับแก้วด้วย
เขาว่างั้นนะ แม่ค้าบอกเข้าไปขยับแก้วเข้าไปชิดด้านใน เอื้อมมือไปถึงเลยเหรอ

จึงถามว่าพี่ดันแก้วเหรอดันทำไม

เขาบอกเขาไม่ได้ดันเขาเล็งเฉย

แต่ก็ยังไม่เลิกดันแก้วนะแม่ค้าก็ยังเห็นอีก
ทางด้านนางสาวปุ้ยเป็นน้องสาวของนางสาวฝนเนี่ยนะ
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยบอกว่าลูกค้าคนดังกล่าวเนี่ยมากันสองคน

พอหันมาอีกทีหนึ่ง เออ มีหลายซุ้ม

ซึ่งเราเองก็ขอโทษแล้วก็ให้ตุ๊กตาไปหนึ่งตัว
จากนั้นเขาก็โยนเงินให้เพราะเขาเนี่ยยังไม่ได้จ่ายเงิน
ซึ่งลูกชายเราก็บอกว่าทำแบบนี้ไม่ดีเลย
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยหลังจากปรากฏในคลิปนะครับ
ลูกค้าสาวคนดังกล่าวนั้นยังผลักลูกน้องในร้านด้วยนะ

แต่ตัว ลูกค้าเนี่ยลูกค้าสาวเนี่ยผลักคืน นะฮะ คืนเออ
ปรากฏว่าตอนที่เขาผลักเนี่ยไม่ยอมถ่าย
แต่ตอนทางฝั่งเราผลักเนี่ยมาถ่าย

แสดงว่าลูกค้าคนนี้เขาต้องแม่นมาก

คือเขาเอื้อมมือไปขยับกระป๋องได้เหรอ?
ที่บอกว่าดันกระป๋องไม่ถึง
ไปฟังเสียงแม่ค้าไหมไปฟังเสียง
วิธีการขายของหนูถ้าเข้าไปกองเดียวหนูจะไม่พูดอะไร
เพราะอาจจะเป็นสุดวิสัยอะไรก็ได้

พอหันกลับมาหนูก็กลับมาตั้งเหมือนเดิม

หนูบอกว่าพี่คะพี่จะดันหนูเข้าไปทำไม

ลองอีกพอรอบที่สองไอ้รอบสุดท้าย

ปลาเข้าไปอย่างนี้คือมันห้ามดันอยู่แล้วค่ะ

ถ้าเกิดลูกแก้วทั้งสามใบเนี่ยไม่แตก
กระจายคือหายไปจากตรงนั้นเลยจะไม่ได้
ถ้ายัง กิ้งอ ยู่ คือ ทิ้ง กิ้งอยู่หรือเหลือไว้หนึ่งใบเนี่ย
เพื่อให้ลงมาทั้งหมดสามอันลงไปข้างล่างเลย

ซึ่งอันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างที่แม่ค้าคนนี้พูดจริงหรือเปล่า เพราะไม่มีภาพที่เขาดัน แล้วเอามือไปไปดันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันใกล้ โอ้ยอย่าไปเล่นเลยบ้าบอ มันใกล้ขนาดนั้น ไม่มากนะ เขาเขาบอกว่ามันใกล้มากคุณแม่ ไปเล่นดีกว่ามัน
มัชชาอะไร ได้แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับปากกาแล้วลูกอม
แต่ในมุม ของทาง ฝั่งแม่ค้าเขาก็บอกมานะเออใช่ใช่ใช่ใช่
บอกว่าเขาขอโทษที่ บางทีเขาอาจจะอารมณ์ร้อนเกินไป อ้าว

จริงแล้วคนเห็นแค่คลิปสั้นก็ไปวิจารณ์แล้ว

เออลูกค้า นะ อ๋อ

เรื่องนี้เข้าเรื่องกันสักทีเรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง

นั่งหน้านิ่งอ้าวลืมกินเต่าทองหนู

ผมไม่ยุ่ง เรื่อง นี้ ไม่ ไม่ ฉันกำลังเชิญตัวฉันเอง
ฉันก็คิดว่าไม่มีใครหรอกนะที่จะแบบว่า ไม่มีใครหรอกนะที่จะแบบว่ามาแบบว่ารับผิดชอบเรื่องนี้
ในเมื่อฉันไม่ได้เป็นคนพูดแต่ฉันก็จะรับผิดชอบเออมีอะไรไหม
ก็อย่างที่คุณผู้ชม หมดเวลาเอาเอาเอาเอาเนื้อเนื้อนะไม่เอา นี่มันเนื้อหมดเลยนะไม่อ่านแบบนี้ด้วย
ข้างของแมทเนี่ยนะก็พลอยกระทบกระเทือนกันไปด้วย
ซึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทเขา
ใครต่อใครต่างนานาที่เป็นนักแสดงด้วยกันนะเนาะ

เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผมนะ

แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะเกิดเอฟเฟคเนี่ยจาก
จากบางอย่างให้กระทบกระเทือนไปถึงตรงนู้น
แล้วก็เลยมีการโดนการโจมตีกันไปถึงตรงนั้นด้วยนะ
แต่ว่าไม่รู้เอาอย่างนี้
ในเมื่อผมเนี่ยนะเพิ่งจะรู้จัก
เขาบอกอย่างนี้นะผมเนี่ยเพิ่งจะรู้จัก น้องแมท
เพราะว่าเมื่อก่อนก็ไม่เคยรู้จักเลย
เวลาแบบว่าเดินสวนกันเนี่ยตามงานอะไรอย่างนี้
ก็ได้แค่ทักทายกันนิดหน่อยแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
วันหนึ่งเนี่ยพอมาฟิตเนสก็มารู้จักกันก็โดยบังเอิญ
เพราะว่าอยู่ในฟิตเนสเดียวกันก็ได้พูดคุยกันบ้างเล็กน้อย
แมทเนี่ยเขาจะแบบว่าเจียมเนื้อเจียมตัว
เพราะว่าสงกรานเนี่ยคือผมเองเขาบอกอย่างนี้นะ
ผมเองเนี่ยทุกอย่างยังไม่เรียบร้อย มันยังดูคาราคาซังอยู่

น้องเขาก็ไม่อ้อมก็นี่ไงก็พูดอย่างนี้แหละ
แหมทุกคนก็รู้โง่นะก็ไม่รู้ก็ช่วยไม่ได้แล้ว
เขาก็เลยแบบว่าไม่กล้าที่จะแบบว่าพูดคุยอะไรมากนักนะฮะ

เพราะว่าเขาก็ยังรู้ว่าทุกอย่างเนี่ย
ในเรื่องของการหย่าล้างเนี่ยยังไม่เรียบร้อยอยู่ใช่ไหมฮะ

เราก็ยังอยากจะถามว่าสุดท้ายเนี่ยพอมาถึงณตรงนี้แล้วเนี่ย

มีการแบบว่าหย่าล้างกับคุณแอปไปจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เนี่ย
ถามเลยว่าสงการนี้ตามจีบไหม

ตอนนี้พยายามคุยกันจริงจัง

นะฮะตอนนี้เนี่ยนะฮะเรื่องมันที่ค้างคาเนี่ยจบแล้ว

เอาจริงอยากลองเริ่มต้นใหม่
ถ้าเกิดเริ่มต้นใหม่เนี่ย จะพลาดอีกไหม
ผมก็ต้องพยายามไม่ให้มันพลาดอีกสิครับ
อ่า

งานนี้เมื่อเข้าไปเนี่ยส่องในคอมเมนต์ของเหล่าโซเชียล
ที่มีการเดือดร้อน

ไอ้พวกโซเชียลทั้งหลายเนี่ยสิ นึกออกไหมล่ะเออชาวเน็ต

แสดงเก่งนะแถมตัวเองเนี่ยก็เพิ่งร้องไห้เสียใจว่าเลิก
ยังไม่ทันจะล้างลาไปถึงขนาดไหนเลยเนี่ยนะ

ว่าเพิ่งหย่าปุ๊บเนี่ย ก็ประกาศเปิดตัวทัน
ทีนี่เขาเขียนกันอย่างนี้นะดิฉันไม่ได้
กันเองนี่เราก็มาอ่านให้ฟังเท่านั้นเองนั้นแบบว่าก็เลย
ไปเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราจะดูตามระยะเวลาของการที่คนสองคนที่เขากว่าจะหย่าร้างกันเนี่ยกับแอปเนี่ยก็ใช้เวลาถึงเกือบสองปีใช่ไหม เนี่ยสงกรานต์ที่แล้วที่ทราบก็คือออกจากบ้านที่แอฟให้ สัมภาษณ์นะคะสงกรานต์ใช่ ที่
ที่แบบว่ายังคือยังไม่หย่าร้างกันอะก็คือหมายถึงใน ก็เกือบสองปีใช่ไหมล่ะ ก็แยกกันอยู่แยกกันอยู่เกือบสองปีแต่ไม่ได้หย่าสงกรานต์ไม่หย่า สงกรานต์ไม่ได้หย่าด้วย แอฟเคยบอกว่าจะขอขอหย่า ไม่ได้หย่าด้วย
กับสงกรานต์แต่สงกรานต์บอกยังไม่หย่ายัง ไม่พร้อมขอโอกาสหน่อย เออ ใช่ ใช่แ ต่แต่แ ต่ว่ามารู้จักกับแมทเนี่ยก็เมื่อประมาณน่าจะปีได้ไหม น่า จะประมาณปีน่าจะประมาณ ประมาณปีประมาณหนึ่ง ปีอ่า นะ ก็ ข้ามมาหนึ่งปีสอง ปี ประมาณ เท่าไหร่ครับคุณแองจี้ ประมาณหนึ่ง หนึ่งปี นะฮะ แอปเดี๋ยวก่อนนะผมผมไล่ให้
แต่ผมเรื่องนี้ผมไม่ได้ยุ่งนะผมบอกไม่ได้ยุ่งผมแค่จดให้ แอปเนี่ย แอปเนี่ยคือนะแอปแยกกับสงกรานต์เนี่ยสองปี เออขอบใจนะ ที่ช่วย ใช่ แต่ภายในสองปีนั้นน่ะสงกรานต์เนี่ยรู้จักกับแมทแล้วพูดคุยกันแล้วเนี่ยตั้งแต่ที่ ฟิตเนสเนี่ย แอปแอปมา
หนึ่งปี โอเค แล้วแมทเนี่ย ก็เลิกลานะกับแฟนของเขาเนี่ยที่ชาวเน็ตเขียนมาว่าร้องห่มร้องไห้อ่าหนึ่งปี หนึ่งปี
ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมนี้เองก็น่าจะประมาณสี่เดือน
กรกฎาสิงหากัญญาตุลา
ไม่ต้องอุ๊ย เขียนไป นั่นน่ะสิมันอุ๊ยไปอย่างนั้นมัน อุ๊ยไปเรื่อย อุ๊ยอะไรอะ ผมอุ๊ยไปงั้น อุ๊ย อันนี้ไงก็คืออย่างนี้ไง
หมายความว่าไงผมไม่เข้าใจ แอปหย่ากับยังไม่หย่ากันนะแยกกันอยู่กับสงกรานต์สองปี นะฮะ
แมทมารู้จักสงการหนึ่งปี แมทเลิกกับแฟนเมื่อสี่เดือนก่อน ถูก ถู
แล้วก็พอมีการเซ็นหย่าล้างกันในวันที่
กันยาแต่ก็มีข่าวว่ามีคนไปเห็นสงการไปนอเวย์ดูแสงเหนือกับแมท
ข่าวออกมาวันที่ยี่สิบเจ็ดได้ไหม ยี่ได้ไหมประมาณ เดือน ยี่สิบเจ็ดไหน เดือนไหน แต่เรื่องนี้ผมไม่ได้ยุ่งนะผมแค่ฟังประมาณเดือนตุลา
ที่ข่าวออกมานะคะก็ประมาณนั้นก็ประมาณนั้น

แอปเจ็บคอ ดังนั้นเนี่ยเอางี้แล้วกันเราก็ทิ้งทิ้งเรื่องราวไว้แค่นี้พอ แอปอะไรคนนี้แอปอะไร
แต่ที่แน่ที่แม่นางมดดำเขาเอาไปพูดในรายการของเขา
หาว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไปโป๊ะแตกออกมาเนี่ยนะ
ว่าคุณสงการเนี่ยแบบว่ามี
เออ บอกว่าแอปบอกซึ่งจริงเนี่ยมดดำไม่ได้อยู่กับเราเนี่ย
ตอนที่ดิฉันพูดดิฉันก็ไม่ได้พูดนะ
เอ๊ะหรือพูดวะ เอ๊ะหรือไม่ได้พูด
ไม่เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้วันนั้นเนี่ยเอางี้นะฉันจะเล่าให้ฟังอย่างนี้

อยู่เธออยู่เดี๋ยวก่อนเอางี้ตั้งแต่เริ่มต้น
เราก็พูดถึงเรื่องอย่างนี้เสร็จแล้วกล้องตัดโฆษณา
ถ้ามุดหลังกล้องมีคุยไหมมีอ่าเนี่ยฉันรับแบบว่า
ใช่ไหมแต่แต่แต่ว่า แต่ว่า
แต่ไอ้อันนี้มันไม่ได้เป็นประเด็น

แล้วเสร็จแล้วเราก็รู้เหมือนกับที่เหมือนกับแบบว่าแอปเหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง
แต่เขาไม่ได้พูดนะแต่ด้วยสายตาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แหมแก่ขนาดนี้

หมอช่วยพอพอวันรุ่ง
พอวันรุ่งขึ้นเธอมาฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้ มดดำก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ อ่า
เราก็คุยเรื่องนี้แหละ ข่าวเนี้ย แล้วฉันก็เอาอย่างเงี้ยมาปิดบอกว่า แล้วคุณก็ เอาเนี้ยมาปิดอย่างนี้ปิดอย่างนี้

แต่ไม่ได้พูดในหมายถึงว่าได้ตั้งใจให้ออกในรายการ

ไม่แต่คือเขาแต่วันนั้นน่ะ

แล้วเราก็บอกก่อนว่าถ้าเกิดเขาจะคบกับเรื่องของเขา

ประกอบกับว่าวันนั้นมีคนเห็นไปบาร์บ้าง

แล้วก็ว่าอ๋ออันนั้นก็คือไม่รู้คือมันจบไปแล้ว
เพราะว่าพี่แอฟเขาเซ็นใบหย่าแล้ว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

โดใครอีกอะ คอนโดใคร เออเรื่องใคร อ้าวอันนี้ เขียนชื่อมา ไม่อยากจะพูดอะ ก็ไม่ได้อยากจะสาร คอนโด
เขียนดิเขียนอะ เขียนไปปิดไว้ฮะเห็นใคร เขียนให้ดูหน่อย เดี๋ยวเนี่ยโฆษณาก่อนดีกว่า
เลยเนี่ยเขียนตรงนี้เขียนตรงนี้ นี่เวลาฉันเขียนอย่างเงี้ยนะ
คนที่เขาดูข่าวเรานะด่าฉันทุกวันเลย

เขาด่าคือชมคนด่าคือเหมือนชมคนด่าเขารัก
แสดงว่ามีปฏิกิริ มีเขาเรียกอะไรนะมี react ด่าเนี่ยเขารัก ที่เขา
ด่าเนี่ยเพราะเขารักเอ้าเร็ว ไม่เอา เอ้า กำลังจะเขียนอยู่เลยไอ้หนุ่มอะ ความวัว ความควายยังไม่หายเลย ความวัวไม่หาย
นี่ไม่ยกยุ่งนะดูมันสิดูมันด้วยความอยาก
อีกสักครู่ค่ะมาดูเรื่องอาหายทองคำที่คุณหนุ่มไม่ยุ่ง ไม่เอาแล้ว ไม่มี อีกสักครู่อีกสักครู่ เอา
ชัยหายทองคำนะครับก็ได้มีการประสานรอยร้าวกันเรียบร้อย
คือถอยหลังคนละก้าวนะครับสำหรับ
สัญญาที่เหลืออยู่ของอาร์มเนี่ยสองปีเจ็ดเดือนนะครับก็
นอนครับว่ายกเลิกไป
มารถร่วมงานกันได้นะฮะคุณประจักรชัยเองก็บอกว่า
เห็นยังเห็นอาร์มเนี่ยเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานอยู่อาร์มก็บอกว่าก็ยังนับถือประจักษ์ชัยเป็นอาจารย์
เนี่ยนะครับ ใช่ซึ่งวันนี้ก็ได้มีการแถลงข่าวกันเรียบร้อยนะครับ ก็เรียกอาจารย์อยู่ตลอดนะ
แล้วก็ มี ผมไม่ลงมาฮะผม แล้วคุณอยู่ตรงไหน เนี่ย
ผมขึ้นไปทำงานอยู่ข้างบนผมเลยไม่ลง นี่นะครับ ก็จะมีคุณอัจฉริยะ ผมไม่ยุ่ง
มีคุณสงกราน นะฮะมีคุณประจักษ์ชัยนะครับแล้วก็มีทนายโถนะครับคนนี้
สำหรับคุณอัจฉริยะแน่นอนนะครับ ราง รางวัลที่เขาจะได้ ทนาย ไปลดความอ้วนหน่อยได้ไหม
นะฮะคุณอัจฉริยะรางวัลที่เขาจะได้จากเรื่องนี้คือยาปลูกผมสองโหล
เพราะบอกเอาไว้แล้วว่าถ้าจัดการเรื่องนี้ได้เดี๋ยวจะส่งยาปลูกผมไปให้
เดี๋ยวทำตามสัญญาจะส่งไปให้นะคุณอัด ไม่ถามจริงมันปลูกขึ้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไงก็พูดไปแล้วผมก็ต้องคืนเนี่ยนะครับทางท่านคชานะครับ
ไม่มีใครมาบุคคลที่สี่ที่ห้าไม่ออก

วงในวงเนยอะไรมันมาเล่าให้ฉันฟังเอง

คืออาร์มก็หมดสัญญาก็คือหมดไปเลย
แต่เรื่องที่ทำอยู่ก็คือในหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ
อาร์มเนี่ยก็จะมาร้องเพลงให้กับค่ายหายทองคำเนี่ยห้าคิว
คือในหนึ่งเดือนคือสามสิบวันเนี่ยห้าคิวนี้อาร์มจะมาออกงานให้
นะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคืออาร์มเขาประกาศเลยว่า
ในสองปีเจ็ดเดือนนี้ต่อให้มีสัญญา
เขาก็จะไม่มีการไปเซ็นค่ายไหนเด็ดขาด
ต่อให้มีคนมาเอาเงินให้เขายี่สิบล้านเขาก็ไม่ไป

ประจักรชัยถืออยู่อีกเก้าปีนะฮะแล้วก็จะคืนให้กับทางอาร์ม

อันนี้ดีมากเพราะว่าปกติไม่ได้นะ

ที่อื่นไม่ได้นี่ทำไมถึงสามารถทำ

ประจักรชัยเขาให้เขาก็ถอยสุดทางของเขา

พี่หนุ่มพี่หนุ่มลงของอะไรไว้บ้าง ไม่ไม่จ

แต่ว่าบังเอิญว่าอาร์มเขามาออกรายการ

ฝากผมให้ผมมาช่วยคุยกับประจักรชัยหน่อย

แล้วก็เห็นว่าหลายคนเจรจาเขาแล้ว

มาถึงเรื่องแบบฟ้อง ยี่สิบเอ็ด ล้านอะไรกันแล้ว
ผมก็เลยโทรศัพท์ไปหาทางประจักรชัยนี่แหละ

มาเนี่ยมานั่งคุยฝั่งตรงข้ามที่ช่องสาม

ใช่ไงแต่ทีนี้คือไอ้ยี่สิบเอ็ดล้านคือเขาฟ้องเป็นแท็กติก

ก็เลยยอม เมื่อเช้ายังพาน้องมายูไปที่อยู่นี่นะ

ไม่ผมคุยประจักรชัยมาสามเอ่อตั้งแต่วันศุกร์

สัญญาให้เป็นประจักษ์พยานกับทุกคน

หลังจากไปทำบุญวันเกิดที่
ที่ไปกราบอัฐิใช่ไหมคะคุณหนุ่ม

ขอฟังเพลงขอฟังเสียง

ใส่วิกเหรอ เออยกตัวหน่อยค่ะยกตัว แล้วใครล้มไปนะ

Ella.

น่ารัก จะบอกว่าตอนเช้าไม่สบายนะแต่รีบหายทันไปไป
อ้วกอยู่เจ็ดรอบอ้วกแล้วอ้วกอีก

ใช่นะครับ หายแล้ว

ไม่มาเหมือนกัน หมดกัน